งั้นผมพาไปที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์กันนะครับ
ไปดูเรื่องราวโจรแสบ
เดี๋ยวนี้ผมว่าประชาชนคนทั่วไปอยู่ยากแล้วนะ

ขโมยของของตำรวจครับ

แล้วคุณตำรวจก็ไม่สามารถทำอะไรได้
ได้เพียงแค่มองตาละห้อย
แล้วก็นั่งดูผัดไทยของตัวเองกำลังโดนปู้ยี่ปู้ยำ

เฮ้ยแบบนี้ประชาชนคนทั่วไปจะอยู่อย่างไร
นั่นน่ะสิ
เนี่ยเหตุการณ์เกิดขึ้นที่หัวหินประจวบนั่นแหละคุณผู้ชมครับ
คือพี่ตำรวจเขากำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่แถวนี้พอดี

สุดท้ายโดนลิงขโมย
ลิงครับขโมยผัดไทยกุ้งสดของคุณตำรวจ

นี่ในคลิปเขาบอกว่าทิ้งกุ้งลงมาด้วยนะ

หรือว่ามันอาจจะแบ่งให้พี่เจ้าหน้าที่ตำรวจ

เห็นนั่งดูอยู่นานอยากกินกุ้งใช่ไหม

โยนกุ้งให้ส่วนตัวเองกินแต่เส้น

แต่ยังไงซะให้ดูเป็นความน่ารัก
คือบางทีจะบอกแบบนี้ว่าลิงมันไว้ใจไม่ได้

ค่ะไปหยิบขโมยอะไรที่เราคาดไม่ถึงบุก

ลำพังแค่เนี่ยผัดไทยห่อเดียวง่าย